มาดูเหตุนี้เกิดขึ้นกับคุณยายสงสารคุณยายเลยนะฮะ
ปีแล้วค่ะโดนต่อต่อยคุณผู้ชม
คุณยายเข้าไปตรงสวนกล้วยไง
แล้วเห็นว่าใบกล้วยมันหักมาเอาไม้เท้าเคลียร์
ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตรงนั้นมันมีรังต่ออยู่
ท้ายที่สุดเนี่ย คุณยายเสียชีวิตนะฮะ ทนพิษไม่ไหวนะฮะเพราะว่าต่อเนี่ย ดูสิ ใช่ค่ะ
มันรุมต่อยคุณยายหลายต่อหลายตัวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านตาแป๊ก
ที่ตำบลตาแป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งได้รับแจ้งว่านางเหมาคุณยายเหมา
นาคนาคาอายุแปดสิบหกปีโดนฝูงต่อ
เกือบสามสิบตัวเนี่ยรุมต่อยค่ะ
ใบหน้าศีรษะตามเนื้อตามตัว
ซึ่งเพื่อนบ้านและหลานช่วยกันนะ
ไล่ตัวต่อแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดคุณยายเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งญาติก็นำร่างของคุณยายไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในหมู่บ้าน

แล้วก็คุณตาคุณยายชาวบ้านท่านอื่น
คุณลุงคุณป้าก็พูดถึงกรณี

แล้วก็ทุกคนก็เตือนกันบอกว่าพวกเรานะ
เราต้องระวังนะมันมีต่อรังใหญ่อยู่ในสวนกล้วย
แล้วคุณป้าท่านนี้แหละเป็นคนเล่าให้ทุกคนฟัง

ใช่ค่ะคุณป้าคนนี้คือคุณป้าธนทรนะคะ

ฉันก็ทำกับข้าวอยู่ฝั่งตรงข้าม
ได้ยินเสียงยายเหมาเนี่ยโอ้ยร้องตะโกนเสียงดัง
ตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่าคนทะเลาะกันหรือเปล่า
คือยายไม่ได้ร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
คือยายไม่พูดอะไรมากแต่ร้อง
เหมือนร้องในลำคอแบบนี้เออ
ใช่ เออคุณป้าธนทรเนี่ยได้ยินแค่นั้นเองเออ

ใช่ทีนี้พอวิ่งออกมาถึงเนี่ยนะคะ
เห็นว่าต่อมันบินอยู่เยอะเลย
เสร็จแล้วป้าแกทำยังไงถามว่าเข้าไปช่วยยายหรือเปล่า
เปล่าป้าแกก็ตกใจเหมือนกันเห็นฝูงต่อเยอะก็วิ่งหนีค่ะ
แล้วก็ตะโกนเรียกให้คนที่อยู่ใกล้เนี่ย
ช่วยยายเมาหน่อยช่วยยายเมาหน่อย

เห็นบอกว่าหลานมาช่วยเนี่ยยังโดนต่อต่อยไปเจ็ดตัวเลยค่ะ
หลานมีสองคนที่เข้าไปช่วยคนหนึ่งโอ้โหโดนต่อเจ็ดตัวลุมต่อยเลยนะฮะ
ส่วนอีกคนก็โดนต่อยไปสักสองสามตัว
แต่ทีนี้ก็ช่วยคุณยายเหมาออกมาได้
โอ้โหคว้าไม้กวาดคว้าอะไรมาก็ได้ก็ตามเอามาปัดต่อหมดเลย
แล้วก็รีบหิ้วร่างของคุณยายเนี่ย
ขึ้นรถเข็นไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นนะคุณป้าธนทรบอกโอ้โห
ตอนขึ้นรถเข็นนะมันยังมีต่อเนี่ย
อยู่ในหัวของคุณป้าอยู่ในผมอีกสองตัว
มันต่อยเข้าไปในหัวเลยคุณ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คุณป้าธนทรก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ย
เหมาเนี่ยจริงแกก็เป็นคนที่ชอบแบบว่า
ทำความสะอาดดูแลต้นไม้
แล้วกล้วยเนี่ยกิ่งกล้วยหรือว่าใบกล้วยมันคงจะหักมา
เสร็จแล้วยายแกก็เลยใช้ไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับเขีย
เขียดันไปแล้วปรากฏว่าไม้เท้าแกก็หลุดไปตรงกอกล้วย
ตรงกอกล้วยเนี่ยมันมีรังต่อขนาดใหญ่อยู่

ใช่ค่ะแล้วคือคุณยายไม่ได้โดนต่อต่อยตรงกอกล้วยนะ
คือจริงคุณยายเพราะว่าสภาพที่เห็น

ไม่รู้ว่าต่อมันบินตามมาตอนไหน
นั่นสิฮะ เออเดี๋ยวลองฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่านะคะ
คุณป้าบอกทำทุกวิถีทางเอาน้ำมาสาดเอาน้ำมาราดเลย

แต่สุดท้ายช่วยยายเหมาไม่ได้
เหมาทนพิษไม่ไหวเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่ทีมกู้ภัยสว่างจัญญาเขาต้องทำนะคะ
ต้องให้คนที่มีความเชี่ยวชาญป้องกัน
ไม่ให้ชาวบ้านโดนต่อมรณะมาต่อยซ้ำแบบนี้อีก
เพราะถ้าเกิดว่าคนที่โดนต่อต่อต่อยแล้วแพ้พิษเนี่ย

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมู่บ้านตาเป๊กนะคะที่บุรีรัมย์นะคะ ครับ